ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราตามความคืบหน้าคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ ค่ะ
เสียเปี๊ยกเสียเปี๊ยกเนี่ยอายุห้าสิบแปดปีนะครับคือเคยทำงานแบงค์แล้วก็เกษียณมาแล้ว
ปัจจุบันก็เล่นหุ้นซื้อขายที่ดินมีเงินแบบให้เขายืมบ้าง
เมื่อวานเนี่ยคือช่วงค่ำสองสามทุ่มเนี่ยเสียเปี๊ยกเนี่ยเขาจะเดินออกกำลังกายในหมู่บ้านนั่นแหละ
แต่เมื่อวานนี้ระหว่างเดินออกกำลังกายเนี่ยถูกคนร้ายเนี่ยมาดักยิงเสียชีวิต
ยิงนี่สิบสี่นัดนะฮะ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาที่เสียเปี๊ยกเนี่ยเดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตามที่ทีมข่าวของเรานับเสียงปืนอะ สิบสี่นัด ใช่ครับ
ตรงกับปลอกกระสุนปืนตรงจุดเกิดเหตุที่เสียเปี๊ยกนอนเสียชีวิตอยู่เลยมีสิบสี่ปลอก
คือภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่บ้านที่เสียเปี๊ยกเขาเดินผ่านหน้าบ้านไปนั่นแหละ
ขออนุญาตตัดตอนหน่อยเพราะความจริงเนี่ยมันทิ้งช่วงไปประมาณสามสิบห้าวินาที นะฮะ
ตรงเนี้ยเสียเปี๊ยกเนี่ยเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ลูกสาวบอกค่ำเนี่ย
พ่อจะเดินออกกำลังกายในหมู่บ้านอย่างนี้ เดินผ่านหน้าบ้านไปสักแป๊บนึง
แล้วจะทิ้งไปสามสิบห้าวิค่ะ
แล้วจะมีชุดที่สอง ตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นช่วงที่คนร้ายเนี่ย
อาจจะเปลี่ยนพวกแมกกาซีน นี่นะฮะ เสียเปี๊ยกชื่อจริงคือนายสมเพล
ปุณรัตนกุลนะครับอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีเมื่อวานนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ แล้วเสียเปี๊ยกเนี่ยถูกพบเป็นศพ
นอนเสียชีวิตอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ ตรงนี้ฮะ
เมื่อคืนนี้ที่ไปเจอศพนะฮะ ตรงนี้ฮะบริเวณกลางซอยพิชัยสิบเก้า
ตะบนปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะฮะ ค่ะ
เป็นชุดออกกำลังอะค่ะ ใช่ครับ
เป็นกางเกงกีฬาขาสั้นสีฟ้าเสื้อกล้ามสีฟ้า
หน้าอกขวาหายปลาร้าขวาที่ท้องที่แขนซ้าย ที่ขาทั้งสองข้างด้วย
คือเลือดเนี่ยไหลนองอยู่เต็มพื้นถนนตรงนั้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ปลอกกระสุนปืนนี่ตกเกลื่อนพื้นถนนเลย
เจ้าหน้าที่นับได้เนี่ยสิบสี่ปลอกด้วยกัน
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนร้ายก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้ยังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่เลยนะฮะ

ส่วนปมสาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เชื่อว่า
มันก็อาจจะมาจากสองเรื่องนั่นแหละ

หรืออาจจะเป็นพวกธุรกกธุรกิจอะไรที่เสียเปี๊ยกทำอยู่หรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับพยานคนนึงนะเขาก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
เขาบอกได้ยินเสียงปืนด้วยนะครับเมื่อคืนนี้
เธอบอกว่าเธอกับพ่อเนี่ยนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
ตอนนั้นก็เปิดโทรทัศน์ดูข่าวอยู่นะ
ก็เนี่ยฮะสามทุ่มกว่าเนี่ย แล้วได้ยินเสียงปืนรัวแบบนี้เลยนะ
คือตอนที่เสียงปืนรัวเนี่ยเจ็ดนัดแรกเนี่ย
จากนั้นมีเสียงผู้ตายร้องขอชีวิตด้วยนะ
แล้วจากนั้นอีกสามสิบห้าวิก็มีเสียงปืนรัวต่ออีกเจ็ดนัดเป็นชุดที่สอง
คือตำรวจคาดว่าช่วงที่โดนเจ็ดนัดแรกไปแล้วเนี่ย
คนร้ายอาจจะเห็นว่าเสียเปี๊ยกยังนอนร้องเจ็บปวดขอความช่วยเหลืออยู่
ก็เลยเปลี่ยนแมกกาซีนแล้วก็ยิงซ้ำเพื่อให้คือตั้งใจมาฆ่า
เพื่อให้เสียเปี๊ยกเสียชีวิตจนแน่ใจแล้วถึงหนีไป
นี่ฮะเธอบอกได้ยินเสียงปืนสองชุดเนี่ยสิบสี่นัดตกใจมาก
คือรีบออกมาดูกันแต่ไม่เห็นคนร้ายแล้ว
อย่าว่าแต่ไม่เห็นเลย ยังไม่ได้ยินเสียงรถด้วยซ้ำ
ค่ะ ว่าเป็นจักรยานยนต์รถยนต์รถกระบะคือไม่ได้ยินเสียงรถอะไรเลย
แล้วก็เห็นพี่เขาเดินผ่านไปประมาณช่วงสามทุ่มยี่สิบสองนาที
เขาก็เดินผ่านไปหน้าบ้าน หลังจากนั้นประมาณนาทีนึงอะค่ะนาทีกว่า
แล้วก็พี่เขาก็เหมือนขอความช่วยเหลือค่ะ
แบบเหมือนมาร้องขอชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ

ก็เลย คือเขาพูดประมาณว่าอย่าทำ
อย่าทำพอแล้วพอแล้วคือเหมือนบอกให้หยุดอะค่ะ
เราก็รู้แล้วว่าเหมือนเหตุการณ์มันไม่น่าจะโอเคแล้ว
เงียบอีกสักประมาณหนึ่งนาทีเสียงปืนเจ็ดนัดก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
หมายถึงว่ารัวยิงครั้งที่สองใช่ค่ะครั้งที่สองก็คืออีกเจ็ดนัด
แล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบเงียบกิบเลยนะคะก็เลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งทันที
เขาจะเดินค่ะเดินทุกวันประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเดินเวลานี้
ใช่ค่ะเวลานี้ตลอดเขาจะเดินช่วงค่ำดึกอย่างนี้ค่ะ
ก็อัธยาศัยดีคุยกับพ่อคุยกับพี่อย่างนี้
ก็คุยดีค่ะคุยแบบเรียบร้อย
เขายิงเสร็จผมไปดูบ้านข้างเนี่ย
รู้ว่าบ้านนี้มีอะไรหรือเปล่าใครไปทำอะไรหรือเปล่า
เดินออกมามันได้ยินเสียงคนอะเสียงคนแบบโวยวายแล้วก็
เหมือนมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วมันก็เงียบไป
ถ้าห่างกันประมาณน่าจะไม่ถึงนาทีหรือเปล่ามันก็จะดังชุดหนึ่งใครเป็นเดินประจำเดินมาเป็นปีแล้ว
มันระบบเรื่องอาหารมันเคยมาเล่าให้ฟังเคยคุยกันบอกว่า
ผมระบบอาหารผมไม่ค่อยย่อยผมออกกำลังกายนะเป็นปีแล้วก็ว่าอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมครับจุดที่เสี่ยเปียก
ถูกยิงเสียชีวิตเป็นหน้าบ้านหลังหนึ่ง
เราได้ไปคุยกับทาง
บ้านตรงนี้นะครับก็คือลุงเชียนครับ
เชียนร้อยตรีวิเชียนเข็มกลัดนะครับ
เชียนบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้กำลังอาบน้ำอยู่นะ
ห้องอาบน้ำห้องน้ำก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งของบ้านนี่แหละ
ได้ยินเสียงปืนรัวยิงหลายนัดเหลือเกิน
เชียนบอกลุงเนี่ยรีบวิ่งออกจากห้องน้ำแบบคือฟอกสบู่อยู่เลยนะ
สบงสบู่ไม่ต้องล้างแล้ว รีบออกมาดูก่อน
ทีแรกเนี่ยคิดว่าใครมายิงบ้านลุงหรือเปล่าบุกมาถล่มที่บ้านหรือเปล่านะ
คือตอนออกมาเนี่ยคนร้ายมันหนีไปแล้วเห็นแต่ผู้ตายเนี่ยถูกยิงแล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่
ตอนนั้นตกใจมากนะครับเพราะว่าเสียเปี๊ยกเนี่ยเขาจะวิ่งออกกำลังกาย
ว่าเดินออกกำลังกายตอนดึกในหมู่บ้านแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
บอกผมอาบน้ำอยู่ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่รู้ว่าเป็นเสียงปืนแต่หลายนัด ยังอาบไม่เสร็จเลย
มาทั้งฟองสบู่คิดว่าใครเขามาเล่นงานบ้านลุง
ไม่เคยคุยผมยังไม่รู้เขาชื่ออะไร
โอ้โหตกใจดิผมไม่ค่อยสบายด้วย
นี่ทางฝั่งของผู้ที่เขาได้ยินเสียงหรือว่าเห็นเหตุการณ์นะฮะ
ส่วนทางฝั่งของผู้ตายเสียเปี๊ยกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับลูกสาวนะครับลูกสาวคือคุณนุ่นนางสาวประพาพันธ์ปุณรัตกุลนะครับ
อายุสามสิบปีนี่ฮะ คุณนุ่นลูกสาวของเสียเปี๊ยกที่เสียชีวิตให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าคุณพ่อเคยเป็นพนักงานแบงค์ในพื้นที่นี่แหละนะเป็นแบงค์แบงค์หนึ่ง
นี่คือเสียเปี๊ยกนะฮะ ที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะครับ
ทีนี้พอเกษียณมาแล้วคือตอนนี้อายุห้าสิบแปดนะ ก็ ออกมาก็มา ทำพวกของขายที่ดินนะ
ขายฝากอสังหาริมทรัพย์มาเล่นหุ้นด้วยเพราะว่าพ่อเนี่ยตอนทำงานเนี่ยประหยัดอบออมก็เลยมีเงินเก็บอยู่เยอะ นะ
แล้วก็ให้คนยืมเงินบ้าง ตอนนี้เท่าที่รู้คือพ่อเนี่ยให้คนยืมเงินอยู่สองราย นะแล้วก็มีหนี้สินที่ติดกันไว้เนี่ยหลักแสนบาท ค่ะ
แต่พ่อก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะ ลูกสาวบอกก็ยังคิดไม่ออกว่าเหตุผลที่คนร้ายจะมายิงพ่อจะมาฆ่าพ่อแบบนี้เนี่ย ทำไปเพราะอะไรนะหรือว่าพ่อของเธอไปทำอะไรให้
ถ้าจะมีเรื่องเดียวเนี่ยเธอยอมรับก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่พูดจาเสียงดังหน่อยนะ ส่วนเรื่องการออกกำลังกายอย่างที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย คือพ่อเป็นคนรักสุขภาพ ชอบออกกำลังกายวันเกิดเหตุพ่อเพิ่งกลับมาจากเล่นบาสกับเพื่อนๆใกล้ๆบ้าน นะกลับมาที่บ้านช่วงเย็นๆแล้วบอกว่าเดี๋ยว ให้ลูกสาวเนี่ยช่วยยกเลิกบัตรเครดิต

มันได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้ง เนี่ยแหละเราก็ใจไม่ดีแล้วเพราะเรารู้ว่าพ่อเราอยู่ข้างนอกแต่ไม่ได้มีเรื่องอะไรนะเพราะว่าเขาเข้ามาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแต่เราแค่กลัวว่าเฮ้ยพ่อเราอยู่ข้างนอกแต่อีกใจหนึ่งก็ประทัดหรือเปล่า เออแต่แต่ก็คือถ้าประทัดมันก็ไม่ได้มันก็ไม่น่าจะมีงานอะไรตอนนี้ไงเรื่องบาดหมางอะไรกับใครคือไม่มีเพราะว่าถ้าเขามีเขาจะเป็นคนนิสัยเตี่ยหนูอะ เล่าบอกตลอดว่า วันนี้เตี่ย
มีปัญหาหรือเตี๋ยเตี๋ยไปเจอหมาตายมาอะไรคือเขาเล่าตลอดไม่เคยปิดบังไม่เคยมีมีเขาไม่เคยปิดบังลูกว่ามีอะไรเขาบอกตลอดซึ่งเมื่อเช้าเมื่อเมื่อวานเนี่ยมันไม่มีเรื่องเรางงเราถึงงงไงว่ามันเกิดอะไรว่าคือยิงขนาดเนี้ยมันมัน มันเกินไปอะมันมันแรงมากอะคือเหมือนคล้ายๆ ไปมีเรื่องอะไรเขามาซึ่งเราไม่รู้เลยว่า

ที่อยู่ในบ้านด้วยกันก็คือภรรยาใหม่ของคุณพ่อแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดของเขาเนื่องจากคุณพ่อของภรรยาใหม่ของเสียเปี๊ยกเนี่ยตอนนี้เขาป่วย ก็เลยไปต่างจังหวัดไปดูแลอยู่ที่นู่นนะครับตำรวจตั้งประเด็นสังหารก็คือมุ่งไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะครับแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเรื่องอะไรนะครับวันนี้ก็เชิญบุคคลใกล้ชิดหรือว่าพยานแว
ล้อมต่างไปให้ข้อมูลกันต่อเนื่องตลอดทั้งวันเหมือนกันคดีนี้อยู่ที่สพเมืองสระบุรีนะครับแล้วเมื่อช่วงบ่ายครับก็มี พยานที่เป็นบุคคลในครอบครัวอีกคนหนึ่งที่มาให้ข้อมูลก็คือภรรยาของเสี่ยเปี๊ยกนะครับ
นี่ฮะก็รีบกลับมาจากต่างจังหวัด เธอบอกว่าเมื่อวานนี้กลับไปที่บ้านที่ชัยภูมิคุณพ่อป่วยนะไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงอะนะครับ
แล้วนี่แหละช่วงค่ำก็ทราบข่าวว่าเกิดเหตุวันนี้ก็รีบกลับมาพ่อเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับก็เลยต้องออกไป
คือก่อนจะออกไปจากบ้านเมื่อวานเสียเปี๊ยกสามีก็ไม่ได้มีทีท่ากังวลหรือว่าจะสั่งเสียหรือว่าจะเหมือนกับมีลางบอกเหตุอะไรนะทุกอย่างก็ดูปกติ
จนมารู้ข่าวว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตก็ตกใจมากยืนยันว่าที่ผ่านมาเสี่ยเปียกไม่เคยทะเลาะกับใครข่าวที่บอกว่าปล่อยเงินกู้หรือเปล่านะมีปัญหาเรื่องขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรหรือเปล่าเธอยอมรับว่าก็มีบ้างแต่ไม่คิดว่าจะเป็นปมเหตุความขัดแย้งถึงขั้นมาฆ่ากันตาย ค่ะ
เพราะว่าที่ทำธุรกิจด้วยหรืออะไรด้วยเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกับสามี ตอนนี้เธออยากรู้มากว่าคนร้ายคือใครแล้วมาทำแบบนี้กับสามีเธอทำไม
ตกใจมากค่ะเพราะว่าไม่คิดจะเกิด ไม่คิดว่าคนร้ายจะเอาถึงเขานะ ใช่เพราะว่าเราตอนแรกเราชวนเขากลับแล้วแต่เขาบอกว่า เขาไม่ไปเพราะเขากินยากอยู่ยาก
เขาเป็นคนใช่เพราะว่าบ้านเรามันต่างจังหวัดมันกินอะไรง่ายอย่างนี้ค่ะ ถ้าเขาไปแล้วเขาจะแบบกินยากอะไรเงี้ยเราก็เลย ก็เลยเออไม่เป็นไรแล้วเราต้องใช้เวลาดูแลพ่อเพราะพ่อเราป่วย โอ้เสียดายถ้าเขาไป
เขาปล่อยบ้างนิดหน่อยแค่นั้นค่ะไม่ได้เยอะค่ะ เห็นบอกว่ามีประมาณหนึ่งถึงสองคนเท่านั้นใช่ไหมฮะ ลูกหนี้ขอโทษนะจ่ายตามระบบตามงวดไหมฮะหรือว่า ค่ะไม่ได้เยอะ ค่ะเขาก็คุยกันได้เขาเป็นเพื่อนกัน
ก็อยากถามว่าทำไมเพราะ เราก็ไม่รู้ว่า ทำไมเรามาทำกับเรา
คือเสียไปทำอะไรให้ด้วยให้ใช่ไหม เพราะเราไม่รู้อะค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ตำรวจบอกว่าจะแกะรอยจาก หลักฐานต่างได้ก็คือกล้องวงจรปิดแล้วฮะ

ก็จะไล่ไปเรื่อยครับทุกผู้ชมครับแกะรอยคนร้ายนะครับตั้งแต่ผู้ตายอย่างบ้านนี้อันนี้เห็นชัด

เสียเปี๊ยกเดินผ่านนะครับก่อนจะถูกยิงนะครับก็ต้องไปไล่ดูนะครับ
ตั้งแต่เสียงปืนดังชุดแรกเว้นไปสามสิบห้าวิเสียงปืนดังชุดที่สอง
คือแต่ช่วงตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีจักรยานยนต์ขี่ผ่านกล้องวงจรปิด อยู่จุดหนึ่งเห็นอยู่คันหนึ่ง
กำลังไล่ตรวจสอบตามกล้องวงจรปิดตั้งแต่จุดนั้นไปอยู่ว่าเอ๊ะจักรยานยนต์คันนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะครับ
หลังเกิดเหตุได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยสองคนที่บ้านอยู่ใกล้บ้านของเสียเปี๊ยก มาตรวจพวกคราบเขม่าวดินปืนนะฮะตรวจที่มือนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอผลพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่จากการลงมือเนี่ยคือตอนนี้ตำรวจบอกว่าถ้าดูจากการยิงเนี่ยสองชุดสิบสี่นัดแบบนี้เนี่ย
แสดงว่าเหมือนกับมีความแค้นกันมากอะคือยิงในระยะประชิดด้วย ค่ะ
และที่ชาวบ้านบอกจบเจ็ดนัดแรกได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือคือเสียงเสียเปี๊ยก
แล้วยังยิงต่ออีกเจ็ดนัดเหมือนกับให้เขาตายเนี่ยฮะเอาแบบให้สนิทเลยเนี่ยแสดงว่าตำรวจบอกต้องแค้นกันมาก
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ช่วยกันตั้งข้อสังเกตมาเยอะค่ะ ผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
เลยคือคนร้ายก็น่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของเสียเปี๊ยกว่าในแต่ละวันทำกิจกรรมอะไรบ้าง
เฉพาะการออกกำลังกายในช่วงเย็นเย็นค่ำสองเลยคือหลังจากยิงเสร็จเนี่ยค่ะ
คนร้ายก็ต้องหนีอะใช้รถก็ต้องได้ยินเสียงรถใช้รถจักรยานยนต์ก็ต้องได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่หนี
หรือวิ่งหนีมันต้องมีเสียงคนร้ายหลบหนีด้วยนะคะและสามคือก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอก
โกรธแค้นกันเรื่องอะไรทำไมถึงกระหน่ำยิงกันได้ขนาดนี้
อ่าก็เดี๋ยวตำรวจคงไล่ต่อแล้วฮะ ครับ นะคะ ส่วนเรื่อง